มาดูเรื่องของโตโน่หน่อยนักร้องนักแสดงหนุ่มนะครับ
อย่างที่เราทราบเสาร์นี้ยี่สิบสองตุลาคมโตโน่จะไหว้ข้ามโขง
หาเงินทุนหารายได้ช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งฝั่งนครพนม
แล้วก็ฝั่งสปลาวด้วยท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ
ว่าดราม่าต่างมากมายเมื่อวานโตโน่ให้สัมภาษณ์
บอกผมพร้อมอ้าแขนรับดราม่าต่างแต่ต้องการทำเพื่อบุคลากรทางการแพทย์จริง
ถึงขั้นน้ำตาไหลไปกินอาหารที่นครพนม
แล้วก็มีคุณป้าคุณอาแบบทุกคนที่เจอก็ให้กำลังใจ
นี่นะฮะวันนี้โตโน่อยู่ที่นครพนมแล้วนะฮะ
นี่ภาพค่ำเมื่อวาน ใช่ที่ร้องไห้เลยอะค่ะ
ไปถึงตั้งแต่เมื่อวานโตโนภาคินคำวิลัยศักดิ์นะครับ
นักร้องนักแสดงหนุ่ม วัยสามสิบกว่าปี
วันนี้ซ้อมวิ่งนะฮะตั้งแต่เช้านะครับ
นี่ฮะ ออกซ้อมวิ่ง เตรียมความพร้อมฟิตพร้อมร่างกายที่
แม่น้ำโขงนี่แหละ แล้วก็แวะไปไหว้สารหลักเมืองจังหวัดนครพนม
สารเจ้าพ่อหมื่นเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
หนึ่งคนไหว้หลายคนให้เสาร์นี้ให้ราบลื่นนะฮะ
นี่ก็มีเพจเก็บรักนะฮะที่เขาจะไลฟ์ตลอดเวลา
ซึ่งก็จะเห็นภาพชาวบ้านนะประชาชนในพื้นที่นครพนม
แวะเข้ามาให้กำลังใจขอถ่ายรูปจับไม้จับมือ
ไม่ขาดสายเลยตลอดเวลาระยะทางต่างๆที่โตโน่เนี่ย
ไปวิ่งออกกำลังกายฟิตซ้อมร่างกาย

คุณนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานะครับ
แล้วก็คณะผู้บริหารของทางเทศมนตรีเมืองนครพนมด้วย
เพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการและความพร้อม ในการจัดการต่าง
รวมทั้งเรื่องของสถานที่นะฮะ
ที่ลานแลนด์มาร์คขององค์พญาศรีสัตนคราช
ซึ่งจะมีพิธีรำบวงสวงด้วยนะครับ
ก่อนจะปล่อยตัวโตโน่ไหว้ข้ามแม่น้ำโขงนะฮะ

ซึ่งทางนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมได้มอบรูปหล่อองค์พญานาคเจ็ดเสียน
ให้กับโตโน่ไปบูชาด้วยเพื่อความเป็นสุริมงคล

บอกกับนักข่าวบอกว่าตอนนี้มีความพร้อมทุกด้าน
ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ซ้อมว่ายน้ำในแม่น้ำโขงเลย
แต่มั่นใจว่าตัวเขาสามารถไหว้ข้ามไปได้อย่างแน่นอน
ท่าที่จะใช้ไหว้เนี่ยคือท่าฟรีสไตล์กับท่ากบนะ
แล้วก็มีชุดอุปกรณ์ต่างเตรียมพร้อมเอาไว้รับมือเรียบร้อยแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของอุณหภูมิในพื้นที่
หลายคนเนี่ยเขามีข้อสงสัยมากเลยว่าพี่โน่จะต้องสวมชุดอะไรในชุดว่ายน้ำ ถ้าเกิดว่า ว่ายรอบบ่ายเนี่ย
มันจะน่าจะหนาวขึ้นเหมือนกับที่ทีมไปไปทำการบ้านมา
ก็อาจจะเปลี่ยนครับครับเป็น
มันจะมีไว้ให้เลือกสองแบบ ครับ อืม
ส่วนท่าเนี่ยจะเป็นสองท่าหลักๆครับ
ก็คือท่าฟรีสไตล์กับท่ากบ

ในช่วงแรกที่ทำการบ้านไว้ตั้งใจจะใช้ท่ากบก่อน
แต่พอเจอกับช่วงที่ต้องไหว้ฝ่ากระแสน้ำ
เพื่อข้ามไปฝั่งนู้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นฟรีสไตล์
วันนี้มีประเด็นในโลกออนไลน์นะฮะ
บอกเห็นท่าว่ายน้ำของโตโน่แล้วเนี่ย
ที่ซ้อมก่อนหน้านี้เนี่ยฟิตซ้อมในที่ต่างๆเนี่ย
มันไม่ถูกต้องตามหลักทฤษฎีหรือเปล่า
เราก็เลยไปถามอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยนะครับ
คุณกสิพัฒน์นะฮะกสิพัฒน์ช่อกฐิน
คุณกสิพัฒน์บอกว่าความจริงแล้วการว่ายน้ำมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกนะ
ขอให้คุณสามารถพยุงตัวและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ก็ถือว่าพอแล้ว
นี่อดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าที่น่าเป็นห่วงเนี่ย
สิ่งที่นักกีฬาว่ายน้ำเป็นห่วงก็คือเรื่องความพร้อมของร่างกายตัวเองมากกว่า
รวมทั้งปัจจัยด้วยปัจจัยภายนอกต่างที่ไม่ใช่ร่างกายตัวเอง
ทั้งเรื่องสภาพน้ำ อุณหภูมิต่างเอาลองฟังดูนะครับ
สระมันน้ำใสเราก็จะมองเห็นทุกอย่าง
แต่นี่เราลงไปไหว้ในแม่น้ำที่มองไปยังไม่ถึงเมตรหนึ่ง

เราเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ใต้น้ำบ้าง
จะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ระบบหายใจพี่เขาจะโอเคไหม

อุณหภูมิน้ำ อืมพวกลมแดดฝนต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น
ซึ่งน้ำไหลเชี่ยวอะไรอีกสัตว์น้ำทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งผมมองว่าถ้าถ้าให้ตัวเองไปไหว้ก็คิดว่าไหว้ไม่ไหวเหมือนกัน

ให้ไปไหว้แม่น้ำโขงก็ไม่รู้ตัวเองจะไหว้ไหวหรือเปล่านะฮะ
แต่โต โน่บอกว่า ขอให้ มั่นใจ นะ ทั้ง ตัวเขาเองที่ มองไปไม่ถึงเมตร หนึ่งอย่าง เงี้ยก็มองไม่เ
แล้วก็ทีมที่จะเป็นทีมที่ไหว้ด้วยกันหรือว่าคอยดูแลกันไป
ขอให้มั่นใจว่าสามารถทำได้ไม่ต้องเป็นห่วง
เรามีบุยนะครับเอาไว้สำหรับ save
เขาเรียกอะไรนะครับ อ๋อเป็นเหมือนทุ่นเนาะ บุย
เชือกผูกไว้ที่เอวฮะ ใช่แล้วก็มันจะมีบุยลอยอยู่ข้างๆ อ๋อเชือกไว้ที่เอว
อันนี้ก็คือถ้าถ้าเราหมดแรงก็ไม่จมเนาะ ไม่

เวลาว่ายใน ทะเลว่าย ในน้ำเวลาแข่งอย่างเงี้ยว่ายน้ำทางไกลอ๋อ
นี่ฮะอุปกรณ์เซฟตี้ที่จะติดตัวตลอดเวลา
ของโตโน่ก็คือนี่บุยเนี่ยฮะ

หมดแรงก็เกาะบุยไว้ก่อน
ไหนจะมีทีมที่เซฟตี้ต่างที่เป็นกาดคอย

ประเด็นดราม่าต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยที่มาถึงนครพนมวันแรกเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์โตโน่โตโน่บอก
ถ้าจะดราม่ามาเลยครับเนี่ยอ้าแขนรับเนี่ย

โอ้โหอย่างนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า ลองฟังโตโน่วันนี้หน่อยนะฮะ
ถ้าแม่น้ำโขงนี้คือบ้านของท่าน ท่านเฝ้าดูแลพระธาตุพนมอยู่
ท่านคงอยากจะบอกครับ ว่าให้ช่วยกันดูแลนะ
ขยะอย่าทิ้งนะขยะพลาสติกอย่าทิ้งนะ
ดังนั้นถ้าจะดราม่า มาเลยฮะแต่ผมจะได้ถือโอกาสนั้นตอบว่า
ช่วยกันดูแลนะพวกเราก่อนที่พวกเราจะไม่มีอะไร
ก่อนที่จะไม่เหลืออะไรแม่น้ำสายนี้ให้ชีวิตเรา
ให้อาหารเราให้อาชีพเราให้เงินในเรื่องของการท่องเที่ยว
ถ้าครั้งนี้เราจะสามารถเป็นตัวพูดเป็นตัวกระตุ้นได้
ผมยินดีผมยินดีจะทำทุกอย่าง
อันนี้ให้ฟังเมื่อวานเพิ่มเติม เกี่ยวกับที่คุณโตโน่เนี่ยพูดเอาไว้นะครับ
มีแฟนสาวของโตโน่นะครับก็คือน้องนิชานะครับ
ที่เดินทางไปที่นครพนมด้วยนะฮะ ก็คอยให้กำลังใจมาตลอดในโครงการนี้นะครับ
น้องนิชาบอกว่าพรุ่งนี้จะซ้อมรำนะครับ เพราะวันเสาร์ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ก่อนวันงานจริงเนี่ย น้องนิชานางเอกสาวชื่อดังจะร่วมรำบวงสวง
องค์พญาศรีสัตนคราชด้วยพร้อมกับนางรำที่เป็นชาวบ้าน
ในพื้นที่อีกสองร้อยชีวิตครับ
สั้นบอกกับเขาว่าไง ก็ ก็ให้กำลังใจอะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นคำพูดอะไร แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราว่าเราจะรำบวงสรวงพญานาค อืม

ดูเส้นทางหน่อยนะฮะเส้นทางการไหว้ข้ามโขงของโตโน่นะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นการไหว้ตามกระแสน้ำของแม่น้ำโขงนะฮะ
ไม่ได้ไหว้ทวนกระแสน้ำนะครับ ก็จะมีบุยติดตัวไปด้วย
มีทุ่นลอยน้ำติดตัวไปด้วยนะฮะ
เริ่มต้นจากลานพญาศรีสัตนคราชในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองนครพนม
โตโน่จะไหว้เรียบแม่น้ำโขงไป นี่ตามแผนที่กราฟิกตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะไหว้ข้ามไปยังวัดพระศรีโคตรตะบอง
ทางแขวงคำม่วนสปปลาวเห็นไหมจะจะเฉียงทะแยงมุมไปอย่างนั้น
เป็นการตามกระแสน้ำไปนะฮะ ระยะทางตรงนี้หกกิโลเมตร
พอไปขึ้นฝั่งทางสปลาวเนี่ยตรงจุดนี้นะฮะ
โตโน่กับทีมงานจะนั่งรถไปยังโรงพยาบาลเมืองท่าแขก
แขวงคำม่วนสปปลาว ไปพบปะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่นั่น
เจ้าหน้าที่ที่นั่นจากนั้นจะนั่งรถต่อไปยังริมแม่น้ำโขง
ในพื้นที่บ้านนาเมืองเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน
สปลาว จะอยู่เยื้องจวนผู้ว่าราชการ
แล้วก็จะลงว่ายน้ำอีกทีนึง ทีนี้ก็จะ
ไหว้ทะแยงกลับลงมา ซึ่งก็จะตามกระแสน้ำเหมือนกันนะฮะ
ไหลตามกระแสน้ำลงมาตรงนี้เนี่ย
ก็จะมาถึงจุดแรกก็คือจุดที่ ออกตัวปล่อยตัวไปนะฮะ
ก็คือที่ ลานพญา ศรีสัตนคราช ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ
จุดนี้ก็ที่ไหว้ก็จะประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเพราะฉะนั้นถ้ารวมระยะทางการไหว้ทั้งหมดเนี่ย
จะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตร นี่เป็นการว่ายตามกระแสน้ำทั้งหมดนะฮะ
ก็เหมือนกับลอยไหลไปตามไป ใช่ อืมค่ะกระแสน้ำก็ช่วยพาไปด้วย
แล้วก็มีบุยติดตัวทุ่นลอยน้ำมีทีมงานที่เป็นกาดเป็นเซฟตี้อีกนะฮะ
ทีนี้เรื่องโรงพยาบาลนครพนมเนี่ยขาดแคลนงบประมาณหรือเปล่า
เมื่อวานสสจจังหวัดออกมาให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครพนมทั้งสิบสองอำเภอ
ไม่มีโรงพยาบาลไหนขาดแคลนงบประมาณนะฮะไม่ได้วิกฤตด้วย
แต่ก็ไม่ขัดศรัทธานะ ถ้าจะมีโตโน่หรือมีใครรวบรวมเงินมาบริจาค
ก็จะนำไปซื้ออุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็นต่างเพิ่มเติม
วันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันเช่นกันนะฮะ
กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ขาดแคลนงบประมาณนะครับ
แต่เมื่อมีความศรัทธาอย่างของดารานุ่มโตโน่ที่ต้องการทำประโยชน์
แล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้กระทบความมั่นคงของประเทศ
ไม่ได้ทำให้ระบบงบประมาณต่างหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคการทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจที่ดี ก็ กระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้ติดขัด
ก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับอ้าวทีนี้ดูอีกมุมนึง
คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ค่ะ
วันนี้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ บอกดาราว่ายน้ำช่วยโรงพยาบาลออกมาด่า
แต่พอมีคนออกมาต่อยพี่ศรี ดันไปยกย่องเป็นฮีโร่แห่โอนเงินบริจาค
สังคมป่วยหนัก คนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์อีก
บอกพี่ศรีเกาะกระแสหรือเปล่า หรือยังไง
ยอดเงินบริจาคล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เราตรวจสอบไปเนี่ยนี่ฮะยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกสิบเก้า บาท ค่ะ
คือโตโน่เขาตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกว่าโครงการนี้
อยากจะได้เงินบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งฝั่งนครพนมแล้วก็สปปลาว
ประมาณสิบห้าสิบหกล้านบาท